ทำไมต้องยิ่งใหญ่อันนี้ฉันกลับมาช่วงนี้ก่อน

โปรดป๊อปเป้ย
เอาไปดูภาพน่ารักของครอบครัวนี้กันเลยค่ะ
หลังจากที่ฝ่ามรสุมพิษรักอะไรก็ไม่รู้แหละ
ที่ชาวเน็ตอาจจะมโนกันเองก็เป็นไป ได้นะคะ ใช่

ตอนนี้เขากลับมายืนหยัดแล้วก็จับมือกับสามี
ก้าวข้ามทุกปัญหาเพื่อคงสถานะครอบครัวให้แข็งเริม

นะคะก็มีทีท่าจะส่งสัญญาณดีขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อเหล่าฟอลลอเวอร์ได้เห็นภาพความน่ารัก
ภาพความอบอุ่นของครอบครัวสามปนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณป๊อปนิธิ
คุณเป้ยปานวาดแล้วก็น้องโปรดค่ะ

กดติดตามกันอยู่ประมาณ ห้าแสน ฟอลลอเวอร์ค่ะ
กับภาพที่คุณพ่อคุณแม่ไปรับน้องโปรดที่โรงเรียน
รวมไปถึงภาพตามไปร่วมงานที่ห้างสรรพสินค้ากับคุณแม่คนสวยด้วย
ซึ่งแฟนคลับที่ตามลุ้นตามเชียร์

ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ

รู้สึกยินดีที่ครอบครัวของนางร้ายสุดสวยคนนี้
กลับมาอบอุ่นเข้มแข็งเหมือนเดิม
แล้วก็อยากให้คงความน่ารักเป็นครอบครัวคนดัง
เป็นต้นแบบแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เห็นแบบนี้ก็สบายใจเนาะก็อุ่นใจ
เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่า
นางร้ายปอปากคนนั้นจะเป็นครอบครัวคุณเป้ยหรือเปล่า
เพราะเธอก็มีการโพสต์ข้อความเชิงแบบ
น้อยอกน้อยใจน้อยอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ
เห็นแบบนี้ก็เชื่อว่าแฟนหลายคน

เพราะเราเห็นภาพบรรยากาศความน่ารักของเขาตลอดเลยเนาะ